ครับ ครับ อ๋อไม่นะครับ ก็
แรงนะตั้งแต่ ตั้งแต่รักษา
หายออกไปก็ไม่เป็นหวัดเป็นไอ
เลยครับแข็งแรงร่างกายปกติครับ
ก็รับผู้โดยสารนะครับรับลูกค้า
โคโรนาตอนนั้นก็ ก็ได้นึกถึงผู้หญิงคนนั้นอะ
ที่เรา เขาเรียกเราให้ไปส่งที่
รับอยู่แถวนานาให้ไปส่งที่สุขุมวิทสี่สิบเก้าเขาบอกว่า
ก็ ขับไปทีนี้พอไปถึง
ใกล้จะถึงโรงพยาบาลรถมันก็ติดนะครับ
พอติดปุ๊บทีนี้เขาก็ได้เอา

พอดูปุ๊บยังไม่ได้คุยกันครับเขาก็จามใส่หน้าเลย
พอรู้ว่าติดก็เลยนึกถึงเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นเลย
เพราะว่าย้อนหลังไปเป็นอาทิตย์หรือเป็นสิบวันเนี่ย
มันไม่มีปัจจัยเสี่ยงที่จะติดเชื้อได้
เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นจามเนี่ยมันจะเต็มหน้าเลยครับ
จนได้รูปหน้าเลยอะน้ำลายเต็มเลยครับ

ครับไม่ได้ใส่ครับตอนนั้นมันก็ยังไม่แพร่ระบาดอะไรบ้านเราเนอะ
การ ป้องกัน ยอมรับเลยว่าผมไม่ได้ใส่หน้ากาก
เพราะว่ามันยังมาไม่ถึงบ้านเราอะเนาะตอนนั้น

ทีนี้เรารู้ว่าเราเป็นมันก็มีคนสงสัยอีกว่าพอแบบแฟน
ครอบครัวพี่สรุปแล้วตรวจแล้วเนี่ยก็คือไม่มีใครเป็นเลย

อย่างเงี้ยคือเพราะอะไรทำไมแบบที่บ้านไม่เป็นที่ป้อง
กันอะไรยังไงป้องกันหลังจากที่
กลับมาจากรับนักท่องเที่ยวเลยหรือว่าเฉพาะในหลังจากที่เราแบบ
เราป่วยอะไรอย่างเงี้ยเราใช้ชีวิตในบ้านกับ

ทำไมแฟนพี่ถึงไม่ติดด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เหตุการณ์ตอนนั้นคือย้อนหลังไปถ้าผมเป็นหวัดใช่ไหมครับ
ถ้าผมเป็นหวัดหรือเป็นไข้อะไรเนี่ย
ผมจะไม่สูงสิงกับคนรอบข้างเลย
ครอบครัวนี้ก็จะไม่คุกคีกัน
เหมือนกับว่าเราก็ไม่อยากให้คนรอบข้างเราเนี่ยติดกับเรา

เพราะว่ามันมีไวรัสสายพันธุ์อะไรที่เขาบอกว่าเด็กตามโรงเรียนเป็นเยอะ

ตรงนั้นเราก็จะไปโฟกัสตรงนั้นมากกว่าว่า
ไม่อยากให้คนรอบข้างติดก็จะกินข้าว
กินอะไรใช้ชามใช้แก้วใช้ช้อนเนี่ย

แล้วหมายถึงว่าแยกห้องนอนแยกอุปกรณ์

ใช่ครับถ้ารู้สึกว่ามีน้ำมูกเป็นหวัด

แต่แต่จุดที่ พูดคุยใกล้ชิดกินข้าวใช้ช้อนอะไรเนี่ยจะไม่ร่วมกัน
น้ำก็กินขวดต่างหากแก้วต่างหาก
ตรงนั้นจะแยกมามาก่อนที่จะมีอะไรไวรัสโคโรนาอะไรเนี่ย
โควิดไนทีนนี่ก็ปฏิบัติกันมาอย่างนั้นหลายหลายปีแล้วครับ

ถ้าเขาไม่เห็นผมออกไปข้างนอกเขาจะรู้เลยว่าผมไม่สบาย

ผมออกมาวันที่ห้า กุมภานะครับ
กุมภากี่วันนะพี่ ประมาณเดือนกว่าครับ ก็ปกติครับ
ประกอบอาชีพปกติก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมครับ
แต่ก็ระมัดระวังตัวนะครับอย่าง
อย่างเราเป็นแล้วบางคนก็บอกว่ามันไม่มีทางเป็นอีก

ผมว่าเราป้องกันตัวของเราเนี่ย
อย่างผมขับแท็กซี่ทุกครั้งนะเดี๋ยวนี้
ผมพอพอกลับบ้านใช่ไหม
เสื้อผ้าผมจะถอดไว้ข้างนอกไม่ให้ใครมายุ่งนะ

เราก็จะใส่สองครั้งใช่ไหมครับสองครั้ง
ก็จะล้างสบู่แล้วก็ ตากแดดสองสามวัน
ก็กลับมาใช้เองก็หมายถึงว่าสามวัน

เดี๋ยวนี้ก็แยกกันมาตั้งแต่ผมออกจากโรงพยาบาลนะเนี่ยเริ่ม
เนี่ยยิ่งมันเริ่มมีข่าวว่ามันขึ้นมาเรื่อยเนี่ย

ตามอะไรเรามาเพราะว่าเรารับลูกค้ารับ
ไม่รู้ว่าใครจะเอาอะไรมา
ผมจะใช้วิธีคือ
แม้แต่กินแก้วเดี๋ยวนี้ผมก็กินคนละแก้วกับครอบครัวเลยครับ

ติดอันนี้ติดเชื้อโควิดไนทีนแล้วกลับออกมา

ไม่มีอะไรผิดไปจากเดิมเลยครับ

ไม่ได้โกหกครับเหมือนกับ

แล้วก็ออกมารู้สึกว่า

ใครบอกว่าออกมาแล้วไม่ปกติเนี่ย

แล้วอย่างพี่อย่างเงี้ยรู้สึกแบบเห็นแบบมีข่าวออกไป
ว่าโอ้โหเคราะห์ซ้ำกรรมซัดแหละแบบเหมือนติดโควิดแล้วบ้านก็ยังมาถูกไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยท้อเสียกำลังใจบ้างไหมคะ โอ้ก็

เพราะว่าเรารักษาโควิด

ไม่ถึงเดือนไฟก็มาไหม้บ้านนะครับ

ก็รู้สึกแรกก็ท้อนะ

เพราะว่ามันเหมือนกับเคาะซ้ำกำซัดอะ

มันเหมือนกับมันไม่เว้นเลยอะ

ได้มีความสุขที่เราหายออกมา

ผมก็จะไม่ค่อยคุกคีนะ

ขนาดรับลูกค้าผมก็จะไม่ค่อยพูดนะ

ยิ่งคนไหนไม่ใส่หน้ากาก
ผมก็จะเอาหน้ากากที่จากกระทรวงแจกให้

แต่เราก็จะพยายามไม่คุยกับลูกค้า

น้ำลายน้ำอะไรมันมันจะกระเด็นลงมา
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นคนนั้นเป็นภาหะไหม

เราจะคุยกันก่อนครั้งแรกว่าไปส่งตรงไหน

ลดการคุยน้อยให้มากที่สุดครับ

แล้วคนนั้นอาจจะยังไม่แสดงอาการเราก็ไม่รู้

ช่วงอยู่ในโรงพยาบาลที่ว่าเราหายนะ

เราคงจะเดินผ่านใครก็คงจะหลีก
หนีคงจะไม่กล้ามาพูดคุยเหมือนเดิม

ว่าคนรอบข้างเราคงรังเกียจหมด

มาเป็นตัวของเรามากกว่าเราไม่เข้าดีกว่า
หมายถึงว่าพูดคุยกันธรรมดาแต่เราจะไม่ไปเสวนาแบบเหมือนเดิม

ห่างเหมือนกับให้เขามั่นใจไปใช้เวลา

เวลาจะพิสูจน์ว่าผมไม่เป็น